ฉากแล้วก็เสื้อผ้าที่อลังการงดงาม
รวมไปถึงการแต่งหน้าที่เป็นเอกลักษณ์
ทำให้เป็นที่นิยมมาหลายชั่วอายุคน
แต่ว่าเมื่อมาถึงยุคดิจิทัลในขณะนี้
ก็ลดน้อยถอยลงไปนะครับ
ตอนนี้จึงมีความพยายามที่จะทำให้คนหนุ่มสาวญี่ปุ่น
หันมาสนใจคาบูกิกันมากขึ้น
ด้วยการใช้ดาราในโลกเสมือนจริงมาแสดงร่วมกับคนจริง
ซึ่งก็สามารถเรียกคนดูที่เป็นคนในยุคดิจิทัล
ให้ติดตามได้ไม่น้อยครับ
ภายในหอประชุมแห่งนี้เต็มไปด้วยบรรดาแฟนคลับวัยรุ่น
ที่กำลังเฝ้ารอศิลปินคนโปรดขึ้นแสดงบนเวที
แต่นี่ไม่ใช่การแสดงคอนเสิร์ตเพลงป๊อปทั่วไป

ศิลปะการแสดงแบบดั้งเดิมของญี่ปุ่นที่มีฮัตสึเนะมิคุ
ตัวละครเสมือนจริงของโปรแกรมสังเคราะห์เสียง

ร่วมแสดงละครนี้ผ่านจอของเครื่องฉายภาพดิจิตอล

ในละครที่เขียนบทขึ้นใหม่สำหรับพวกเขาโดยเฉพาะ
เช่นเดียวกับศิลปะแขนงอื่นของญี่ปุ่น
คาบุกิ ละครรำแบบดั้งเดิม
กำลังดิ้นรนเพื่อดึงดูดกลุ่มผู้ชมวัยรุ่น
ท่ามกลางการแข่งขันกับความบันเทิงรูปแบบใหม่ที่เพิ่มสูงขึ้นในปัจจุบัน

ละครคาบุกิเป็นละครแบบอนาล็อก
แต่เขาเชื่อว่าจะสามารถเผชิญหน้ากับการแข่งขันจากโลกดิจิตอลได้

ให้คนรุ่นใหม่หันมาสนใจคาบุกิกันมากขึ้น
การแสดงละครเรื่องนี้เป็นความร่วมมือของบริษัทสื่ออย่างดวังโก
เจ้าของเว็บไซต์วิดีโอสตรีมมิ่ง
ที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในญี่ปุ่น
และโรงละครคาบุกิสะในกรุงโตเกียว
เนื้อเรื่องของละครเรื่องนี้ดำเนินอยู่ในยุคเฮอัง โดยฮัตสึเนะมิคุ รับบทเป็นเจ้าหญิงมิคุฮิเมะ และชิโดะนากามูระ รับบทเป็นไคโตะ องครักษ์ของเจ้าหญิง
เขากล่าว ว่าการ ที่มนุษย์ ได้แสดงร่วมกันกับตัวละครที่ สร้างจาก เทคโนโลยีถือ เป็นความ ท้าทายครั้ง ใหญ่ えー、 歌舞伎のその 踊りですよね、そういった部分を合わせるということが 一番の やっぱり 当初からの 課題で。
แต่หากสามารถขจัดอุปสรรคที่มี ก็จะเปลี่ยนให้เป็นการแสดงที่น่าสนใจได้
นากามูระแสดงร่วมกับมิคุในหลายฉากของละครคาบุกิเรื่องนี้
ที่มีความยาวเพียง ห้าสิบ นาที ถือว่าสั้นกว่าละครแบบดั้งเดิม
โดยการแสดงที่ใช้เทคโนโลยีใหม่เข้ามาผสมผสานแบบนี้ เรียกกันว่าการนำเสนอแบบเสมือนจริงคิราริ
บริษัทแห่งนี้ระบุว่าเทคโนโลยีดังกล่าวได้รับการพัฒนาขึ้นมาสำหรับเกมคอมพิวเตอร์
เพื่อสร้างประสบการณ์ให้กับผู้เล่นได้รู้สึกว่าเกมดังกล่าวกำลังเกิดขึ้นจริงเบื้องหน้า
แทนที่จะเกิดขึ้นบนจอแบนๆ
สำหรับการแสดงละครคาบุกิเสมือนจริง ทางบริษัทได้ประยุกต์ใช้เทคโนโลยี สอง ชนิด
คือเทคโนโลยีการประมวลภาพและเทคโนโลยีด้านเสียง
นอกจากนี้เทคโนโลยี immersive ดังกล่าว ยังสามารถโคลนนิ่งตัวละครของนากามูระ
ให้แยกออกเป็นหลายร่างบนเวทีได้ เพื่อเอาชนะฝ่ายศัตรูตามบท
というものが今回は一番のまああの ด้านฟูจิมะคันจูโร่นักออกแบบการแสดงคาบุกิกล่าวว่า
การ ทำงานกับ ตัวละคร เสมือน จริง สร้างความ ท้าทายอย่าง มาก ゆっくり 進めてテンポ というものが今回は 一番の。
สิ่งที่ยากที่สุดของการแสดงชุดนี้ก็คือ
การสร้างจังหวะการเคลื่อนไหว หากช้าเกินไป
ก็จะเหมือนกับละครคาบุกิเรื่องอื่นๆ ซึ่งเป็นสิ่งที่ผู้ชมรุ่นใหม่ไม่ค่อยชื่นชอบ
ดังนั้นเพื่อให้ผู้ชมมีส่วนร่วม เขาจึงพยายามหลีกเลี่ยงการทำแบบเดิมๆ
และต้องการที่จะสื่อสารความเป็นคาบุกิให้กับผู้ชมไปพร้อมๆกัน
ดังนั้นการสร้างสมดุลระหว่างทั้งสองสิ่ง ถือเป็นกุญแจสำคัญในการสร้างละครเรื่องนี้
การแสดงชุดนี้เป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมบนสื่อสังคมออนไลน์ที่เปิดให้เข้าชมได้ฟรี
โดยผู้เข้าชมรายหนึ่งเปิดเผยว่า รู้สึกประทับใจกับเทคโนโลยี
และน่าสนใจที่ได้เห็นการแสดงซึ่งสลับไปสลับมาระหว่างตัวละครที่เป็นมนุษย์และคอมพิวเตอร์กราฟิก
ส่วนนัซึโกะโทโกโร่บอกว่าเธอเป็นแฟนละครคาบุกิตัวยง
ดังนั้นจึงค่อนข้างกังวลว่าการแสดงกับฮัตสึเนะมิคุอาจจะออกมาไม่ดี
แต่กลับพบว่าดนตรีและการแสดงเข้ากันเป็นอย่างดี ทั้งยังสนุกมากด้วย
และแม้ว่าละครเรื่องนี้อาจจะไม่สามารถช่วยแก้ปัญหาความนิยมของละครคาบุกิที่ลดลงได้
แต่ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีที่ชี้ให้เห็นว่า
แม้แต่ศิลปะการแสดงเก่าแก่ในญี่ปุ่น ก็สามารถประยุกต์ให้เข้ากับเทคโนโลยีสมัยใหม่ได้
เพื่อให้คงอยู่อย่างยั่งยืนต่อไปในอนาคต
ตีสิริเสวิเศษข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน